ต่อ เผาต่อหัว เสือค่ะ อ่า ครับ

มันมาทำรังแบบนี้แล้วเดี๋ยวมันอาจจะโดนเด็กเขาได้นะ

เพราะเขาบอกว่าพอตอนกลางคืนมันจะมารวมตัวกันอยู่ในรัง

เจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยค่ะ
องค์การบริหารส่วนตำบลในเมืองอำเภอพิมาย

บอกเลยนะงานแบบนี้ต้องใช้ความสามารถพิเศษ
ชาวบ้านอย่างเราเราทำไม่ได้นะคะอันตรายค่ะ
ก็นี่แหละค่ะไปจำกัดกำจัดค่ะรังต่อหัวเสือ
หัวเสือมันทำไมมันชอบบินมาทำรังอยู่ตรงต้นมะม่วง

เดี๋ยวเด็กมาวิ่งเล่นใต้ต้นมะม่วงตรงนี้

สุดท้ายใช้วิธีการจุดไฟค่ะเพื่อเผารังต่อ

เพราะว่ามันจะมารวมตัวกันอยู่ในรัง
พอมันโดนความร้อนมันก็จะบินตกลงมาตายเอง

เขาบอกว่าชาวบ้านทำยังไงรู้ไหมเวลามันบินตกลงมาตาย
เขาจะเอารังของมันมากินกันแบบสด
เพราะเชื่อกันว่าตัวอ่อนของต่อหัวเสือ
สามารถป้องกันโรคและรักษาสุขภาพร่างกาย

ส่วนนะคะเขาบอกว่าบางคนก็มองว่าเป็นยาสมุนไพรชั้นดี
แม่ต่อหัวเสือจะนำสารอาหารที่เป็นประโยชน์บำรุงตัวอ่อน

เป็นยาบำรุงกำลังอะไรบ้างก็เป็นความเชื่อของชาวบ้านกันไป
เจ้าหน้าที่นะคะบอกแบบนี้เตือนนะเตือน

ถ้าเจอแจ้งเจ้าหน้าที่มากำจัดเท่านั้นอย่าไปทำเอง
หรือบางคนคิดว่าฉันใช้ก้อนหินก็แล้วกัน
เครื่องไปปลามันให้มันตกลงมาจบแค่นั้นแต่ไม่ได้นะคะ
เพราะเดี๋ยวมันจะบินมาแล้วก็อาจจะมาต่อยคุณได้
ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ตั้งแต่ที่รังมันยังเล็กอยู่นะคุณ
คือบางคนก็มีความเชื่อแบบนี้
ว่าพึ่งหรือต่อมาอยู่ที่บ้านจะให้โชคให้ลาบ

เหมือนสมมุติถ้ามาบ้านผมผมเอ๊ะเอาไงดีนะ

แต่ต้องคิดถึงอนาคตว่าเป็นอันตราย
ลายบ้านดิฉันมีจริงนะรังเบอร์เริ่มเลย

เออระวังนะนะครับ